นะครับ ตรงนี้แจ้ง

ระดับความห่างครับ

นะครับ นวราช ให้กับในการจราจร

นะครับ ช่วงนี้แจ้ง

มอไซค์
ซ้ายไปก่อนมอไซค์

ชิดซ้ายไปก่อนนะครับ

มึงเจอห้อง
ด่าแน่มึง ไม่ต้องห่วง

ครับ พกพาอาวุธขวานเข้ามาจะทำร้ายเจ้าหน้าที่กู้ภัยในโรงพยาบาล ธรรมศาสตร์ครับหน้าห้อง อี อาร์ อือฮึ
จังหวะก่อนเข้าเนี่ยครับก็มีรถเก๋งคันที่ก่อเหตุเนี่ยครับ
เขาไม่ยอมหลบรถฉุกเฉิน ครับ แล้วก็พอเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
เขาก็ไม่ยอมลงก็เลยมีปากเสียงกัน พอมีปากเสียงกันเนี่ย
ก็เลย มีการอาวุธมาข่มขู่กันครับ
เราได้เปิดไฟเปิดเสียงหรือว่า ได้ได้พูดออกไหมไหมครับว่าเอ้ยเปิดครับเปิดตลอด
พูดครับ ถ้าตามในคลิปจะบอกเลยครับว่าขอให้หลบรถฉุกเฉินก่อน
เขาพูดกับเรายังไงบ้างสัก
ฉุกเฉินก่อนในรถเนี่ยมีคนไข้วิกฤตอาการ
เขาบอกอ้างว่าเขาไม่รู้เขาไม่เห็น
ผมก็เลยไม่อะไรก็คือจบไปแล้วแล้วเขาก็
ถอยรถเข้ามาอีก
โปรดติดตามตอนต่อไป